ผู้ชายคนหนึ่งน้ำตาแตกเลยฮะ

คือเขาฝันฝันว่าเขาจะใช้หนี้ให้กับพ่อกับแม่
ใช่ จะทำงานเก็บเงินแต่จะหาเงินที่ไหนเนี่ย อืม
แล้วทีนี้ครับผู้ชายคนนี้ถูกรางวัลที่๑
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม

และสุดท้ายเขาบอกนี่แหละคือฝันที่เป็นจริง
เขาสามารถเอาเงินมาใช้หนี้ให้กับพ่อแม่ได้
ใช่แล้วเขาทำรีวิวตอนไปขึ้นเงินเนี่ย

งวดหน้าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดหน้าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง

คือก่อนหน้านั้นเขาโพสต์เสมอเลยนะ

อย่าสิ้นหวังกับความคิดมุ่งมั่นหวังต่อไป
อะไรอย่างนี้ฮะเขาก็ตั้งใจในการที่จะทำงานทำดี

เขาก็เลยรีวิวแล้วก็เอารูปต่างนานา
อย่างเช่นรูปของใบสลากินแบ่งรัฐบาล

งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมจำนวนสองใบนะครับมาเป็นภาพ
รวมถึงโชว์บัตรคิวใบขอรับเงินรางวัล
แล้วก็ชื่อของเขาในการรับเงินรางวัล
แล้วก็เช็คที่ได้รับจากกองสลากมา
เป็นเช็คเงินมูลค่า สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทคุณ

และรูปนี้เพราะเขานั่งหันหลังทำไมรู้ไหมคุณ

ร้องไห้ด้วยความดีใจนะครับ
เขาอายุ ยี่สิบห้า ปีอาชีพเป็นบุรุษพยาบาล
ประจำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ
และข้อความที่โพสต์บอกว่ามันคือความดีใจที่ไม่มีรอยยิ้มแต่มีน้ำตา
ใครจะคิดว่าวันหนึ่งเราจะมายืนจุดนี้ได้
จุดที่ใช้หนี้ให้กับพ่อแม่ได้จุดที่ไม่คิดไม่ฝัน
ว่าวันหนึ่งเราได้ทำให้ครอบครัวให้มีรอยยิ้มที่มากขึ้น
แค่ความฝันลมแรงแต่ทำให้เราภูมิใจในตัวเอง
มากที่สุดในชีวิตที่ได้ให้พ่อกับแม่ในขณะนี้
ขอบคุณตัวเองขอบคุณแฮชแท็กน้ำตาลูกผู้ชาย
แล้วก็อย่างที่บอกภาพที่โชว์ในโลกโซเชียลเนี่ยนะฮะ
ตอนผมดูภาพที่เป็นเช็ค สิบเอ็ด ล้านกว่าบาท
โอ้โหผมอิจฉาอิจฉา แต่ก็ดีใจไปกับเขาด้วยนะฮะ ค่ะ
ทีมข่าวของเราสนใจเรื่องนี้เหมือนกัน

ก็ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านของบุรุษพยาบาลคนนี้นะครับ
หมู่สิบสามตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อ
ซึ่งญาติและเพื่อนของคุณสุธิพงศ์
ก็มาแสดงความยินดีกันทั่วหน้าแล้วครับ
คุณสุธิพงศ์เปิดใจบอกว่าตื้นตันใจน้ำตาไหล
ถึงกับเข่าอ่อนลงไปกองกับพื้นเลย
ที่เห็นภาพถ่ายที่ถ่ายนั้นคือเข่ามันอ่อน
มันดีใจแต่ก็มันโหเรี่ยวแรงมันหายไปไหนหมด
ไม่รู้นะด้วยความดีใจเนี่ยนะฮะ
เชื่อว่าที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะบุญกุศลที่เขาได้ช่วยเหลือคน
และบุญกุศลที่เขาทำบุญตักบาททุกเช้านะฮะ
ฟังเสียงผู้โชคดีคนนี้หน่อยนะฮะ
พ่อบอกว่าอยากได้เลขสามเก้าศูนย์อะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยไปหาดูแล้วมันไม่มี
ก็เลยมันมีสามเก้าหนึ่งแทน
บุญที่เราทำเนี่ยสักวันหนึ่งเขาจะส่งผลอะไรให้เราไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ก็สุดท้าย ก็ได้มาแบบแบบงงวัดที่ เคารพนับถือกันอีก
ก็ เขา
ไม่มีเมนไม่มีเมนรู้เผาศพ
ก็เลย คิดว่าจะนำเงินตัวนี้ไป สร้างตรงนั้นด้วยครับ
แล้วก็ บริจาคเงินทำช่วยโรงพยาบาล
นี่แหละครับอย่างที่บอกว่าเงินที่เขาได้นะฮะ
สิ่งแรกเลยใช้หนี้ให้กับพ่อกับแม่ก่อน

ทำบุญให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ
ซึ่งเขาทำงานอยู่ที่นี่นะครับ
แล้วก็ที่นั่น
เรื่องของที่วัดวัดใกล้บ้านนะคุณ
เมนเผาปัจจุบันยังเผาแบบกองฟอนอยู่เลยนะ

ก็ทีนี้ก็จะตั้งใจในการทำงานต่อแล้วฮะ
งานที่รับผิดชอบอยู่ก็จะทำต่อนะครับ

ในโลกโซเชียลของคุณสุธิพงศ์เองในเฟซเนี่ย
คุณสุธิพงศ์นะก็จะโพสต์เรื่องของดวงบ่อยนะ
เขาก็เอาดูดวงของอาจารย์หมอต่างมา
แล้วก็เอามาโพสต์ให้คนอื่นได้เห็นว่าดวงเป็นยังไง
แล้วเขาก็จะเขียนแคปชั่นบอกว่า
รางวัลที่หนึ่งด้วยเถิดรางวัลที่หนึ่งนะงวดนี้นะฮะ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งเป็นวันเกิดของ พ่อของเขา

บอกปีนี้ไม่ได้ฉลองขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง
ในบวชเป็นพระไม่มีโรคมีภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน
และขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุ
นี่ฝันเป็นจริงนะฮะยินดีด้วยนะครับ
ดิฉันโพสต์บ้างขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถอะ

โพสต์บ่อยเหมือนคุณสุธิพงศ์เนี่ย

จะได้ถูกบ้างแล้วเรายังจะรู้จักกันไหม
ผมอาจจะรู้จักคุณถ้าคุณถูกรางวัล
แต่คุณไม่รู้จะรู้จักผมหรือเปล่าสินะฮะ